บอกว่าเป็นข่าวดีแฟนคลับลิซ่าแบล็คพิงค์

อ่าคือเขาบอกว่าคนไทยอาจจะได้เฮกัน
เพราะว่าล่าสุดได้รับการยืนยันจากรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่า
ลิซ่าจะมาร่วมงานเขาดาวน์ภูเก็ต
จะมาเข้าดาวภูเก็ตนะคะ
ก็คือสิ้นปีนี้ อ่านะคะ ใช่ค่ะ
นายพิพัฒน์รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยติดต่อลิซ่าแบล็คพิงค์

แต่ยังต้องรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้าก่อน
ถึงจะยืนยันร้อยเปอร์เซนต์ว่ามาได้แน่
แสดงว่าเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าเนาะ อ่านะคะ เช่นเดียวกับอันเดรียโบเซลลี่นะคะ นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาเลียนก็ confirm ว่ามา
ล่าสุดก็มีการปรับเปลี่ยนให้ทั้งลิซ่าแบ็คพิงอันเดรียโบเซลลี่เนี่ย
จากเดิมที่แพลนว่าจะให้อันเดรียโบเซลลี่เนี่ยขึ้นเวทีที่กรุงเทพ
และใช้ฉากหลังเป็นวัดพระแก้วและสนามหลวงนะคะ
รายละเอียดของดิวระดับโลกครั้งนี้เนี่ย
ลิซ่าแบ็คพิงค์และอันเดรียโบเซลลี่บอกว่าจะใช้เวลาบนเวทีโชว์คนละ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
เพราะว่ากำหนดเวลาจัดงานทั้งหมดมันสามชั่วโมงแต่สองคนนี้คนละสี่สิบห้านาที
ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเที่ยวไทยมากขึ้น หลังเจอวิกฤตซบเซามานานถึง สอง ปีนะคะ
ค่าตัวหน่อย ค่าตัวลิซ่า อ่า ยังไงคะ
ก็ต้องของงบประมาณจากคอรมอค่ะเฉพาะในส่วนของค่าตัว
อันนี้จะขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเป็นสปอนเซอร์จัดงาน
ซึ่งยังไม่ทราบว่างบทั้งหมดจะเท่าไหร่
คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องงานเขาดาวภูเก็ตภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
เพราะเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนในการเตรียมงานก็จะถึงสิ้นปีแล้วนะคะ
เรา confirm ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกัน จะได้เฮจริงๆค่ะ สัปดาห์หน้าเนาะค่ะ